หยิบดิใครมีกระเป๋า บ้าง แกมาถ่ายข้างนี้

สะพายมาไหมเนี่ยเอ้าพนักสวน เออ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เอาแล้วไงต่อ

เอา เอาผู้ถ่ายถ่ายตรงนี้ถ่ายตอนที่มันปีนเนี่ย ที่ของเนี่ย
แล้วนี่ของเนี่ย

มันปีนไม่หยิบ

แต่หน้าครั้งนี้

ที่ก่อเหตุนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายแล้วส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้ามาเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะไม่ค่อย
ระวังนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็ทำธุรกิจทำภารกิจส่วนตัว นะครับก็จะเลือกเหยื่อที่ เวลานั่ง

แฝงตัวหลบอยู่ห้องข้างๆแล้วก็ล้วงนะครับ อันนี้อยากจะฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะครับที่มาเที่ยวตามห้าง
ก็ต้องระมัดระวัง สิ่งของมีค่านะครับต้องพยายามให้ใกล้ตัว

จิตจะจะกลับไปเผื่อได้

เราจะได้ฝากสิ่งที่นี่
แต่ค่อยและไทบพวกเรานี้

โปรดติดตามตอนต่อไป